มีคนในโลกโซเชียลเขาโพสต์คลิปภาพพระรูปหนึ่ง
ยืนสไลด์หนอนอยู่หน้าวัด
ริมถนนด้วยพระเนี่ยนะคะ
แล้วต่อมาคณะสงฆ์อำเภอสันทรายเขาก็เรียกสอบพระรูปนี้
พระบอกว่ายอมรับค่ะทำจริงเพราะหงุดหงิดนะคะ
แล้วก็สั่งให้พระรูปนี้ย้ายออกจากวัดไปโดยที่ไม่ได้ศึก
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
จีวอนอีลุงตุงนังแล้วก็มายืนอยู่กลางถนนเนี่ยเลยนะคะ
คือมายืนอยู่ถนนแบบนี้ได้ไงแล้วรถเขาผ่านมาเห็น
เขาก็เลยพูดภาษาเหนือใส่เลยมันบ่เปิ้ง
ก็คือมันไม่เหมาะนะท่านทำแบบนี้เออ โอ้
นี่มันเป็นคลิปพฤติกรรมที่แบบแปลกประหลาด

พระรูปนี้เนี่ยท่านยืนอยู่ริมถนนแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นพฤติกรรมนะคะ
หน้าวัดย่านชุมชนของจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ชาวบ้านเขาขับรถผ่านมาพอดีแล้วก็เลยตะโกนถาม
บอกท่านทำแบบนี้ได้ไงเป็นพระทำแบบนี้มันไม่เหมาะ
แล้วพระท่านก็เลยเดินหันหลังกลับเข้าวัดไปไม่ได้พูดโต้ตอบอะไรนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะมีคนในโลกโซเชียลของจังหวัดเชียงใหม่
เขาไปโพสต์กันแล้วก็มีความยาวคลิปรวมประมาณ ยี่สิบสอง วินาที
ซึ่งเหตุเกิดขึ้นตีสองนะ ตอนตีสองนะคะ ท่านไม่จำวัดนะคะ
คลิปวีดีโอนี้เนี่ยพระรูปนี้เนี่ยสวมสบงผืนเดียว
กำลังยืนสไลด์หนอนอยู่ชาวบ้านขับรถมาก็ลดกระจกถามบอกว่า
เป็นพระมาทำแบบนี้ไม่เหมาะซึ่งพระนี้ก็เลยเดินกลับเข้าวัดไม่ได้
ตอบอะไร หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่บอกว่าโอ้โหไม่ไหวนะไม่เหมาะเลย
ต่อมาทางคณะสงฆ์อำเภอสันทรายพร้อมตำรวจและฝ่ายปกครอง
ก็เลยต้องนิมนต์พระรูปนี้ค่ะอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่งในอำเภอสันทรายมาสอบถามข้อเท็จจริง
พระยอมรับค่ะบอกว่าท่านเนี่ยเป็นตัวท่านเองแหละที่อยู่ในคลิป
แต่ที่ทำเพราะหงุดหงิดขอยืนยันจะไม่ทำแบบนี้ซ้ำ
ท่านบอกว่าอย่างนี้นะคะทางคณะสงฆ์ค่ะก็เลยมีมติ
ต้องขับไล่ท่านออกจากวัดส่วนจะย้ายไปจำวัดไหนอันนี้ยังไม่รู้
ส่วนตำรวจก็ไม่สามารถดำเนินคดีกับพระรูปนี้ได้นะคะ
เพราะว่าไม่ได้ถูกคณะสงฆ์สั่งศึกแต่อย่างใดค่ะ